เรือนจำพิเศษมีนบุรีได้มีการจัดกิจกรรมนะคะ
ทั้งการแสดงดนตรีการจัดงานกีฬาสี
เพื่อสร้างความสามัคคีและผ่อนคลายความตึงเครียดให้กับผู้ต้องขัง

ผู้ต้องขังภายในเรือนจำพิเศษมีนบุรี
ต่างมีรอยยิ้มและสนุกสนานกับการแสดงดนตรีสด
จากศิลปินวงศิลตาปีที่เดินทางเข้ามาแสดงภายในเรือนจำ
เนื่องในโอกาสงานเลี้ยงปีใหม่ที่ทางเรือนจำพิเศษมีนบุรีจัดให้กับกลุ่มผู้ต้องขัง
นายภัยทูลอำพันธ์ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษมีนบุรีระบุว่า
กิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์หลัก
ก็เพื่อต้องการขอบคุณกลุ่มผู้ต้องขังที่อยู่ร่วมกันอย่างเป็นระเบียบ
และไม่ก่อความรุนแรงภายในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา
อีกทั้งยังเป็นการแสดงออกให้ผู้ต้องขังรู้สึกว่า
ตัวเองไม่ได้ถูกสังคมภายนอกทอดทิ้ง
มันเป็นการเลี้ยงขอบคุณให้กับพี่น้องผู้ต้องขังนะครับที่อยู่ด้วยกันมา
สิ่งที่เราขอเขาให้ปฏิบัติในสิ่งที่อยู่ในกฎในระเบียบเขาก็ปฏิบัติให้เรา
แล้วในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไร
แล้วก็ ในขณะเดียวกันเขาให้ความร่วมมือในการ พัฒนาในการปรับเปลี่ยนเรือนจำตามนโยบายของรัฐบาลอย่างดียิ่งนะครับ
เราก็เลยต้องจัดให้มีการแสดงดนตรีเพื่อให้เขาได้ผ่อนคลายเป็นการคืนความสุข
นอกจากการแสดงดนตรีสดแล้ว เรือนจำพิเศษมีนบุรียังมีการจัดแข่งขันกีฬาสีภายในของผู้ต้องขัง
เพื่อสร้างความสามัคคีในกลุ่มผู้ต้องขังกันเองด้วย
ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษมีนบุรียอมรับว่างานกีฬาที่จัดขึ้นได้รับความร่วมมือจากผู้ต้องขังเป็นอย่างดี
ซึ่งทั้งหมดต้องการแสดงออกถึงความสามารถและศักยภาพของตัวเอง
ผู้ต้องขังก็จะตื่นเต้นมากนะครับมีความ อยากอยากให้ถึงวันนี้อยากอยากแสดงออกถึงความสามารถของตนเอง
อยากให้สังคมภายนอกรับรู้ว่าเขาพร้อมแล้วนะที่จะกลับออกไปอยู่กับสังคมได้อย่างปกติสุข
แล้ว เขาก็อยากจะแสดงออกให้ญาติพี่น้องที่เป็นกังวลอยู่ภายนอกเนี่ยว่าเขาอยู่ในเรือนจำจะเป็นยังไง
ให้พี่น้องญาติมิตรข้างนอกเนี่ยได้รับรู้ว่าเขาอยู่ในเรือนจำเนี่ยก็มีความสุขสบายดีตามอัตภาพ
แม้การจัดกิจกรรมดังกล่าวจะมีระยะเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น
แต่ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษมีนบุรีมองว่ากิจกรรมเพียงเล็กน้อยที่จัดขึ้นก็เปรียบเสมือนเป็นรางวัลชิ้นใหญ่ให้แก่ผู้ต้องขัง
ที่จะทำให้ผู้ต้องขังละลายพฤติกรรมจากเดิมที่มีหลายกลุ่มพยายามสร้างตัวเป็นผู้มีอิทธิพลได้หันกลับเข้ามาสู่กระบวนการจัดระเบียบของทางเรือนจำ
ด้วยการนำกีฬาและดนตรีมาเป็นสื่อกลางในการปรับเปลี่ยนให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้น ภาพิมลคังโรจน์ศักดาข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน